ติดตามประเด็นทางการเมืองกันต่อครับ
วันนี้แวดวงทางการศึกษามีการพูดถึงกันเยอะนะครับ
เนื่องจากว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่ไปทำงานแล้วบอกว่า
เดี๋ยวจะแก้เรื่องของปัญหาครูเป็นหนี้เป็นสินให้โดยใช้หลักการเศรษฐกิจพอเพียงได้เท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้น
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือจะทำอย่างไรให้นักเรียนมีความสุขก็จะมีการแจกแท็บเล็ตกันไป
จนมีคนตั้งคำถามว่าจริงแล้วควรจะไปแก้ปัญหาด้วยการเพิ่มเงินค่าหัว
ในการเอาไปซื้ออาหารกลางวันให้กับเด็กอยู่ดีกินดีก่อนจะมีความสุขมากกว่าไหม

ทันทีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ชื่อพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ
เข้ามาคุมบังเหียนให้ความรู้แก่เยาวชน
ได้มอบแนวทางการขับเคลื่อนให้กับผู้บริหารสถานศึกษาทั่วประเทศ
นั่นคือเรียนดีมีความสุข
ครูใหญ่คนใหม่เชื่ออย่างยิ่งว่าถ้านักเรียน
เรียนดีจะมีความสุขและนักเรียนจะมีความสุขหากเรียนดี
แต่การที่นักเรียนจะเรียนดีและมีความสุขได้ก็ต้องเริ่มที่สถานศึกษา
ผู้บริหารโรงเรียนทั่วประเทศจึงต้องปรับทัศนคติใหม่
สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ให้เลิกเสียแต่สิ่งไหนดีก็ให้ทำต่อ
ไม่เพียงแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการต้องการให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนแล้ว
ยังเห็นปัญหาสำคัญที่เป็นปัญหาหลักของบุคลากรทางการศึกษาด้วย
นั่นก็คือปัญหาของครูที่มีภาระมากจนเกินไป
จนทำให้ทำการสอนได้ไม่เต็มเม็ดเต็มเหนียวหรือแม้แต่ปัญหาหนี้สิน
ที่ไม่เคยแก้ได้เหมือนเป็นปัญหาหนี้ของชาวนา
การประกาศว่าภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้
และมั่นใจว่าจะสามารถแก้ปัญหาหนี้ให้ครูได้อย่างน้อยก็สิบเปอร์เซ็นต์
แก้หนี้สินครู นะครับ แก้หนี้สินครูนะครับ
ในส่วนนี้เราก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องหลักนะครับ
ตอนที่ผมรับราชการตำรวจผมก็เป็น ประธานคณะทำงานในการแก้ไขหนี้สิน ตำรวจ
ก็ต้องยอมรับว่าแก้ไขหนี้สินครูเนี่ย หรือแก้ไขหนี้เป็นเรื่องที่ยากนะครับ
ก็เนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันแนะนำวิธีการก็ต้องมีการศึกษาข้อเท็จจริง

เพราะผมเชื่อว่าประสบการณ์ที่ผมแก้ไขหนี้ สินที่ตำรวจเนี่ยก็คงมาใช้กับครูได้
ผมเชื่อว่าทำได้นะครับ มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมเชื่อว่าถ้าทำได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
ทั้งการสะสางหนี้ครูการหาแท็บเล็ตให้ถามว่าดีไหม
ด้านหนึ่งอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งของความเป็นจริง
การสะสางหนี้ครูด้วยการให้ครูนำเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับ

ว่าจะดำรงชีวิตอย่างไรในสภาวะเศรษฐกิจที่ทุกอย่างแพงขึ้นเช่นนี้
เช่นเดียวกันกับการแจกแท็บเล็ตนี่ก็เป็นเรื่องดี
หากประเทศมีความพร้อมแต่วันนี้ประเทศไทย
ยังมีนักเรียนอีกจำนวนมากที่ยังได้รับอาหารกลางวันไม่เพียงพอ
ก่อนจะแก้ปัญหาหนี้ครูด้วยเศรษฐกิจพอเพียง
ก็ควรจะหาทางเพิ่มรายได้ให้กับครูก่อนดีกว่าไหม
พร้อมกับเพิ่มค่าอาหารกลางวันให้กับเยาวชนของชาติ
อิ่มท้องจากอาหารกลางวันที่ดีและมีประโยชน์
แบบนี้น่าจะมีความสุขมากกว่า
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน